ของ ถนนพระรามสอง นะครับและคราวนี้เนี่ยหนัก
หนักเพราะว่าเครนมันหล่นลงมาแต่เคราะห์ดีเหลือเกินนะครับ
คุณผู้ชมครับที่ช่วงนั้นถนนมันว่างอยู่แป๊บเดียวจริง
ผมถามคุณผู้ชมถามคุณวรพรว่าจังหวะที่ไอ้แขนเครนนี้
ถ้ามันล้มลงมาแล้วมันมีรถมาพอดี ดูจากขนาดแขนขนาดแขนเครนสิครับ
ไม่อยากจะคิดเลย โอ้โห เป็นยังไงฮะ โคตรใหญ่อะต้องใช้คำนี้เลย
ค่ะ โอ้โหเหตุการณ์นี้ห้าทุ่มเมื่อ
คืนครับคุณผู้ชมครับหน้าปั๊มน้ำมันเอสโซวัฒนาอำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรสาครครับเครนที่ล้มลงมาเป็นเครนขนาดเล็กนะ
โอ้โหแต่ใหญ่ขนาดไหนขนาดเล็กแขนยาว
ซึ่งตัวรถเคนอยู่ในพื้นที่ก่อสร้างทางยกระดับถนนพระรามสอง
มันล้มลงมานะครับขวางถนนพระรามสองจนถึงขอบทางเท้าหน้าปั๊มน้ำมันลองคิดดู
ฉะนั้นฉะนั้นรถผ่านไม่ได้เลยครับ
ผู้รับผิดชอบงานก่อสร้างใช้เวลาเคลียร์พื้นที่กว่าสามสิบนาที
การสัญจรจึงกลับมาเป็นปกติครับนี่ฮะไอ้ตัวที่มันล้มอะครับ
เพราะดีครับที่ช่วงเกิดเหตุคนที่ทำงานอยู่ข้างในเปิดเสียงสัญญาณเตือนภัยดังลั่นครับ
ทำให้รถที่กำลังขับมาชะลอแล้วหยุดได้ทันนะครับ
มีเพียงทางเท้านี่แหละที่ถูกตัวเครนเนี่ยล้มลงไปกระแทกได้รับความเสียหายครับ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นพบว่าเกิดจากหมุดเหล็กที่ใช้ยึดฐานกับตัวรถ
ขณะทำงานขาดครับ

มันขาดออกจากกันเลยครับทำให้ตัวรถเนี่ยยกขึ้นด้านหนึ่งใช่ไหมนึกภาพออกใช่ไหมครับ

ใช่ฮะแล้วเครนมันก็เอียงล้มมาแบบนี้แหละ
ตำรวจจะเรียกคนควบคุมงานก่อสร้างนะครับ
ขณะเกิดเหตุกับคนขับรถเครนไปสอบปากคำ

ล่าสุดมีหนังสือจากโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษ
สั่งการให้ผู้รับจ้างนะครับ
ผู้รับจ้างก่อสร้างหยุดงานก่อสร้างเป็นเวลาสามวัน
พวกคุณกลับไปทบทวนระบบความปลอดภัยความในหนังสือเป็นแบบนี้

แล้วให้แจ้งผลการดำเนินการ
กลับมาให้โครงการรับทราบด้วยครับ

หมดรุ่นผมเนี่ยมันจะเสร็จไหมถนนพระรามสองเนี่ย

ตอนผ่านเส้นพระรามสองเนี่ยแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างแบบนี้
แล้วก็คิดว่ามันจะเกิดขึ้นไหมมันจะเกิดขึ้นไหม
แล้วสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นอีกนะคะ
ก็ต้องบอกว่าโชคดีค่ะนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
แต่ว่ามันคงไม่ใช่ทุกครั้งนะคะ ที่จะโชคดีแบบนี้นะคะครับ